อยู่เลขที่สิบแปดหมู่สี่บ้านหนองกุลา

บางรกรรมเยอะนะ เยอะจริงนะคะ
นี่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองกุลา

คณะดูงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร

เขาพากันเดินทางมาเยี่ยมชม
การขุดแห้วและก็ผลผลิต

การแปรรูปไม่ว่าจะเอาไปทำ

หรือว่าแป้งแป้งแห้วนาเนี่ยนะคะ

นำไปบดทำเป็นเส้น

เป็นเส้นผัดไทยที่ทำจากแห้วเนี่ย
ถูกต้องเส้นแบบแป้งแป้งแห้วอะคุณ

แล้วคุณจะได้กินอย่างอร่อย
จากนั้นก็พากันไปดูถึงวิธีการขุด

แปลงปลูกของคุณชุติพงศ์

ตำบลหนองกุลาเนี่ยนะคะการปลูกเนี่ย
ไม่ยากเพียงแค่ว่าเขาเนี่ย

คล้ายกับทำนาทั่วไปนี่แหละค่ะ

ไม่ต้องให้น้ำด้วยดูแลเรื่อง

ช่วงที่เหมาะกับการออกไปขุดแห้ว
ก็จะเป็นช่วงที่มีสภาพ
อากาศแห้งแรงแบบนี้

นี่แหละเพราะว่าไรแห้วเนี่ย

ในหนึ่งปีก็จะสามารถทำนา

คือช่วงปลายฝนต้นหนาว

ขุดกันตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเลยนะ

ช่วงหน้าฝนน่ะ อะไรนะ

ฝนตกแล้วน้ำท่วมก็เป็นจุดที่ละกรรมสมชื่อ
ถ้าตอนหน้าฝนน้ำจะท่วมที่บางรกรรมเนี่ยบ่อยครั้งมาก
แต่ถ้าช่วงแรงก็คือแรงแรงจริง
ถูกต้องนะคะก็นี่แหละเขาก็เลยทำเรื่องของการทำนาแห้วได้บริเวณตรงนี้นะคะ
ก็จะนำแห้วไปขายแบบสดเนี่ยนะได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท

กิโลกรัมละร้อยราคาดีอยู่
ก็นับว่าเป็นแห้วนาเนี่ยเป็นพืชที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเกษตรกร
ในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาข้าว
แบบนี้ไม่แห้วแล้วชีวิตไม่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้ว
แห้วนาชีวิตไม่แห้ว มีแต่ได้กับได้
เห็นไหมล่ะก็ปลูกพืชหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาล ครับ